คุณผู้ชมวันนี้คือมันเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์มากนะคะ
ใช่ฮะ ประเด็นก็คือมีรายการไปถ่ายทำที่ร้านน้ำพริกนิตยา
ก็คือคุณลักษณะปันวิชัยหรือแขกคำพกา
ก็เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์เป็นนักวิจารณ์ชื่อดังล่ะค่ะ
ประเด็นคือเป็นการถ่ายทำรายการในลักษณะของการสดสดผ่านเพจ
ก็คือสดถ่ายไปเรื่อยพิธีกรก็เดินเข้าไปในร้าน
แต่ทางร้านเนี่ยบอกว่าขออนุญาตนะขอโทษนะ
ขอดูเนื้อหาของรายการก่อนได้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ขออนุญาตให้ถ่าย

แต่มันกลายเป็นประเด็นดราม่าไปได้ยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะ โพสต์ เฟซบุ๊ก อธิบายบอกว่าคุณป้านิตยากดดันมากนะไม่เคยยุ่งกับการเมืองจริงๆแต่ท่านไม่รู้จักคุณแขกไม่มีแม้กระทั่ง account Facebook ถ้าท่านจะซีเรียสกับการเมืองจะตกลงให้สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกทำไม ยี่สิบกว่าปีที่เปิดบ้านที่เชียงใหม่ก็ให้คนมานั่งสมาธิพักฟรีกินฟรีและในคลิปป้าก็ไม่ได้
ว่าไม่ได้ต้อนรับคนเสื้อแดง ยังจัดอาหารรับรองเอาไว้ให้เลยอย่ากล่าวหาท่านผิดๆอันนี้หลานของคุณนิตยานะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะหลานก็ให้ข้อมูลเพิ่มบอกว่าท่านอาจแยกไม่ออก
ตามที่ได้ยินมาว่ารายการของคุณแขกเป็นไลฟ์สไตล์หรือการเมืองกันแน่

ใช่ค่ะแต่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นไลฟ์สไตล์หรือการเมืองหรือรายการลักษณะไหน
ก็เลยคุณป้าก็เลยบอกแหมป้าก็ไม่เคยดูเดี๋ยวป้าขอดูก่อนได้ไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะในมุมของคุณแขกนะคะ
บอกว่าทีมงานติดต่อมาล่วงหน้าแล้วอืมร้านนัดหมายวันเวลาถ่ายทำครับ
แจ้งล่วงหน้าว่าคุณนิตยาจะเข้ามาถ่ายรายการด้วยครับ
ก็ไลฟ์ทีมงานก็ไลฟ์รอที่ร้านหนึ่งชั่วโมงด้วยนะก่อนหน้าตรงเนี้ย
คุณนิตยาก็รู้นะก็เห็นนะว่าเปิดรายการหน้าร้าน
คุณนิตยาก็ยืนดูอยู่จากในร้านแต่ทำไมบอกว่าไม่เคยดูรายการ
ขอไม่ให้ถ่ายแบบเทกันดื้อมีความพยายามจะเลี้ยงอาหารเรา
หลังจากแหกเรากลางไลฟ์เพราะว่าในคลิปก็จะเห็นว่าป้าก็บอกกินข้าวอะไรกันก่อน
แต่คุณแขกก็บอกไม่เอาไม่เป็นไรคุณแขกบอกว่าไม่ได้มากินฟรี

คุณแขกเองก็ยอมรับนะคะว่าคุณแขกเป็นคนพูดเองค่ะ
คำว่าร้านนิตยาไม่ต้อนรับควายแดงเป็นคนพูดขึ้นมาเอง
เพราะเห็นว่าไม่มีเหตุผลที่จะมา
นึกออกปะเพราะเพราะพี่เป็นอะไรอีกอะนอกจากควายแดงอะ
ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมคะพี่
น้องคิดว่านอกจากควายแดงแล้วมันจะมีอะไรที่ทำให้คนที่อยู่จุดยืนทางการเมือง
ที่เขามาตั้งคำถามว่าเขาจะพูดเรื่องการเมืองหรือเปล่า
พี่ไม่เคยเก็บอารมณ์อยู่อยู่แล้วค่ะดิฉันเป็นคนเล่นใหญ่อย่างนี้อยู่แล้ว โดนซะบ้างเหรอ โดนมาเยอะ ไม่ใช่โดนซะบ้างอะโดนมาเยอะแต่ว่า มันไม่มีความสลดตะกี้
อกแตกตายเพราะว่าแขกไม่สลดสักทีเพราะว่าแขกก็ควบคุมความร่าเริงของตัวเองไม่ได้ เขาเชิญไป
จะถามทางร้านนะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า
แต่ว่าคุณนิตยาเดินทางไปต่างจังหวัด
และไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ
เรื่องนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชม
หลากหลายมุมมองหลากหลายความเห็น
เราเริ่มมีการสร้างค่านิยม
คิดถึงตัวเองมากเกินไปนะครับ

คุณป้าเจ้าของร้านเนี่ยขอโทษโดยให้เหตุผลว่า

แต่ถึงตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณป้า

ถ้าผมอยู่ในสถานการณ์นั้นผมจะกลัวก่อน
รองหัวหน้าพักก็เลยพูดในลักษณะที่ว่า
ฟลูเอนเซอร์ก็ควรจะมีจุดยืนที่เหมาะสม
สร้างความขัดแย้งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าคุณป้าร้านน้ำพริกนิตยา
อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกเราได้นะฮะ